คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องฟงเรื่องแฟนคนนี้ไม่มีแฟนนะสิ

โน่พี่นีโน่ของเราเนี่ยแหละคุณผู้ชมนะคะ
เราก็จะเห็นพี่นีโน่ในหลากหลายบทบาทนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรผู้จัดละครล่าสุดนะคะพี่โน่

ทำไงรู้ไหมคะกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง

ใช่คุณผู้ชมนะคะกลับมาโลดแล่นในงานแสดงอีกครั้งนะคะ
สำหรับพ่อโน่ของเราค่ะหลังห่างหายไปนานเป็นสิบปีค่ะ
ที่ผ่านมาก็เราก็อย่างที่บอกไปก็จะเห็นในบทบาทพิธีกรมากกว่าค่ะ
ตอนนี้นะคะพ่อโน่บอกว่าพร้อมแล้วที่จะคัมแบ็กกลับมาเล่นละคร
หากผู้จัดคนไหนมีบทอะไรก็พร้อมรับใช้ค่ะ
ส่วนคนที่มองว่าพอหายไปนานเนี่ย
งานแสดงละครไปเลยหรือเปล่าค่ะ

ต่อให้ถึงวัยเกษียณก็พร้อมสู้ค่ะ
แล้วก็ยังต้องดูแลตัวเองต่อไปค่ะ
แล้วก็ด้วยความที่พ่อโน่อยู่กับเรามานานนะคะ
อยู่มาแบบเนิ่นนาน เราเห็นพ่อโน่มานาน
พ่อก็ไม่มีแฟนเลยบ้านปลายลูกหลานยังไง
จะหาลูกบุญทงบุญธรรมมาดูแลบ้างหรือเปล่า
โน่เขาบอกว่าเขาเริ่มคิดแล้วนะ

อะมันยังไงไปฟังคำตอบจากพ่อโน่กันเลยค่ะ

แต่ว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องความรักแบบชู้สาว
ที่จะกลับมาแต่งงานอีกสองปีสามปีเราก็หกสิบแล้วไม่ไหวหรอก
เสาะหาเหล่าบรรดาลูกๆบุญธรรม ตนใด
ที่มันมีหน่วยก้านที่พอจะเชื่อถือมันได้
ฝากชีวิตไว้กับมันแล้วคราวนี้
เป็นพระก็ยังมีลูกวัดมีอะไรดูแล

สักวันหนึ่งเราไม่รู้เราบอกอนาคตเราไม่ได้หรอก

แต่ว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะบวชก็ได้แล้วก็ไม่มีใครรู้เหมือนกัน

เขาอาจจะมีแบบคุยอยู่หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
สอนเสน่ห์แรงแบบนี้ต้องมีคุยบ้างแหละ
แต่ว่าใครเป็นตัวจริงอะไรอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้